คุณผู้ชมคะจำได้ไหมคะเหตุการณ์นี้ที่เราเล่าไป
ช่วงเช้ามืดสามกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาที่บางปะอินจังหวัดพระนครศรีอยุธยา
มีผู้ชายคนหนึ่งอายุสี่สิบนะคะขี่รถจักรยานยนต์มา
แล้วก็ล้มเสียชีวิตอยู่หน้าบ้านแต่ว่าพอไปดูตามตัวของผู้เสียชีวิต
ในกระเป๋ากางเกงมียาบ้าอยู่ห้าเม็ดแล้วก็มีเงินอยู่สักสองร้อยติดตัวอยู่
ตอนแรกเนี่ยตำรวจคาดว่าอาจจะเป็นปัญหาเรื่องของความขัดแย้งเรื่องยาเสพติด
ว่าที่ตัวของผู้ตายมียาเสพติดด้วยหรืออาจจะเป็นเหตุกระทบกระทั่งกันบนท้องถนนนะคะ
แต่ว่าล่าสุดค่ะมีหลักฐานเพิ่มเติมนะคะมีภาพจากกล้องวงจรปิด
บันทึกภาพเอาไว้ได้ว่ามีรถกระบะคันหนึ่งอะค่ะเนี่ยขับมาประกบช่วงจังหวะที่รถจักรยานยนต์คันนี้กำลังจะกลับรถ
แล้วก็จังหวะที่ประกบคาดว่าจังหวะนั้นน่ะน่าจะยิง
เนี่ยค่ะครับนี่เป็นภาพวงจรปิดนะคะ
เหตุการณ์ช่วงที่นายสมานธรรมสุนทราอายุสี่สิบปี
ถูกคนร้ายขับรถกระบะไล่ยิงตอนที่ขี่รถจักรยานยนต์กลับบ้านพักค่ะ
คือจังหวะที่นายสมานเลี้ยวเข้าซอยหมู่บ้านด้วยความเร็ว
รถกระบะคันนี้จอดชะลอดูนะคะคาดว่านายสมานน่าจะถูกยิงแล้วตรงจังหวะนั้น
แล้วก็น่าจะขี่รถจักรยานยนต์หนีหลังจากถูกยิงแต่สุดท้ายเนี่ยคงหนีไม่ไหว
แล้วก็ไปเสียชีวิตอยู่หน้าบ้าน อ่านี่จอดที่ปากซอยแล้วก็มีการลดกระจกลงมา
ใช่ค่ะเป็นรถกระบะสี่ประตูสีบรอนนะคะครับก็น่าจะเป็นช่วงจังหวะที่ตัว
นายสมานเนี่ยกลับรถนะคะจะเห็นว่าช่วงนั้นเนี่ยรถกระบะเหมือนกับ
เข้าประกบอะครับเนี่ยนะคะสุดท้ายก็ไปเสียชีวิตอยู่หน้าบ้าน
เช้ามืดสามกุมภาพันธ์ ตำรวจก็ตรวจสอบศพของนายสมานถูกยิงด้วยปืน อืม
เข้าชายโครงด้านหลังด้านซ้ายอะนะคะกระสุนทะลุหน้าอกไปหนึ่งนัด
แล้วก็มียาบ้าห้าเม็ดมีเงินสดอยู่สองร้อยบาทอย่างที่บอกไปว่าตามตัวเจอแบบนี้
แล้วก็ลงพื้นที่อะนะคะก็เลยรู้ว่าก่อนเกิดเหตุนายสมานผู้ตายเนี่ย
เขาก็นั่งดื่มสังสรรค์กับเพื่อนในซอยในบ้านพักค่ะ
แล้วก็ขี่รถจักรยานยนต์ไปหาเพื่อนอีกกลุ่มที่ท่าเรือขนส่งสินค้าเขตอำเภอบางปะอินแล้วก็ขี่รถกลับบ้านจังหวะ
ขี่รถจักรยานยนต์กลับบ้านนี่แหละ ถูกยิงน่าจะเป็นรถกระบะคันนี้ที่ประกบมานะคะ แล้ววันนี้พลตำรวจตรีธนายุทธ ครับ
วุฒิจรัสธรรมรงรองผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคหนึ่ง
ประชุมผ่านวีดีโอคอนเฟอร์เนสนะคะติดตามคดีแล้วก็เร่งรัดคลี่คลายคดี
ก็วิเคราะห์ภาพจากกล้องวงจรปิดนี่แหละค่ะซึ่งก็จะเห็นว่า
ตัวผู้ตายเขาก็ขี่รถจักรยานยนต์มุ่งหน้ากลับบ้านพักแต่ก็ขี่มาเร็วพอสมควรนะคะ
กระบะคันนี้เป็นกระบะสี่ประตูก็ขับมาแบบกระชั้นชิดเลย
จังหวะที่ผู้ตายกลับรถยูเทิร์นเลี้ยวกลับเข้าบ้านกระบะมาประกบ
แล้วคาดว่าจะยิงตรงช่วงนั้นก็รถกระบะคันนี้เหมือนกับชะลอดูด้วยนะ
ชะลอดูว่าเป็นยังไงแต่ไม่ได้ตามไปอ่าก็เลยคาดว่าเนี่ยค่ะ
พอถูกยิงแล้วก็ขี่หนีอะขี่หนีกลับบ้านอะแต่ก็มาตายที่หน้าบ้าน
ตอนเช้าแม่ตื่นมาก็คิดว่าเมานอนหลับอยู่ไปปลุกดูอีกทีอ้าว
ถูกแทง ถูกยิงตายนะครับแต่ล่าสุดนี่จับคนร้ายได้แล้วนะครับ
เพราะว่ามี รายงานข่าวมานะครับ
เมื่อสิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีที่ผ่านมานี่เอง ใช่ค่ะ
ก็ตำรวจนะครับจับกลุ่มตัวนายสมภพพรมเอื้ออายุห้าสิบสองปี
หลังจากสืบทราบว่าคือผู้ที่ยิงนายสมาน
ตามภาพจากที่ท่านเห็นนะครับ ยิงรถจักรยานยนต์ที่ขี่หนีกันมานะครับ
ซึ่งนายสมภพรับสารภาพว่าเป็นผู้ก่อเหตุยิงนายสมานจริง
เนื่องจากผู้ตายขี่รถปาดหน้าทำให้เกิดการไม่พอใจ
แล้วก็ขับรถไล่เขาแล้วก็ตามไปยิงเขา
ดังนั้นตอนนี้นะคะที่ก่อนหน้านี้ตำรวจตั้งปมก่อเหตุเอาไว้สองเรื่อง
เป็นเรื่องของยาเสพติดกับเรื่องของการขับขี่รถกระทบกระทั่งกัน
ก็ตัดประเด็นเรื่องของยาเสพติดทิ้งไป
ดังนั้นถ้าถามว่าแล้วทำไมที่ตัวของผู้ตายมียาเสพติด
ตำรวจบอกว่าตรวจสอบประวัติแล้วเป็นแค่ผู้เสพ
ก็ไม่น่าจะเป็นลักษณะของผู้ค้าไปหักหลังใครถึงขั้นต้องมาฆ่ากันแบบนี้
อืมก็เป็นเรื่องของการเสพเท่านั้นก็เลยให้น้ำหนักไปที่เนี่ยแหละค่ะ
เรื่องของการขับขี่บนท้องถนนแล้วก็มีเรื่องมีราวกันนะคะ โอ้โห
ไม่น่าเชื่อนะ ขี่ปาดหน้ากันก็ยิงกันตายเลย ใช่ค่ะ